ผู้ชายคนหนึ่งโพสต์เตือนภัยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านก๋วยเตี๋ยว
ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนหัวแก๊สเปลี่ยนถังแก๊ส
แล้วไปเปิดวาวปรากฏว่าไฟลุกท่วมเลยนะคะ

คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะภาพมันชัดแบบนี้ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ที่ชื่อว่าไตรพบบุญสุวรรณ
ภายในร้านเจรัตก๋วยเตี๋ยวเป็ดหมู่เก้าตำบลคลองกิว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ขณะที่เจ้าของร้านกำลังก้มลงไป
ไปติดตั้งเตาเพื่อเปลี่ยนวาวหัวแก๊สใหม่
เตรียมที่จะต้มน้ำทำก๋วยเตี๋ยวร้อนตอนเช้าเนี่ยนะคะ
ทันใดนั้นเองก็มีประกายไฟลุกพลุบขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยค่ะ
จนเจ้าของร้านเนี่ยต้องร้องโวยวายเอะอะเลยค่ะ
แล้วก็รีบนำน้ำไปดับไฟ

หลังจากนั้นลูกชายก็วิ่งมาปิดวาวแก๊สถึงสองครั้ง
จึงจะสามารถดับไฟลงได้
ทีนี้เขาบอกนะคือเราต้องรู้วิธีด้วยนะคะ
ถ้าแก๊สหุงต้มมันรั่วหรือมันเกิดไฟไหม้แบบนี้

ก็คือถ้าจะให้ดีรีบหยุดการรั่วก่อน

แล้วก็เตาแก๊สเปิดประตูหน้าต่างทุกบานเลยนะคะ

พยายามพัดก๊าซให้มันอยู่เหนือระดับพื้นไล่ออกไปให้หมด อ่า

เพราะการ์ดแบบนี้บางทีมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ดมกลิ่นก็ไม่ได้จะรู้ได้ยังไงนะคะ
เขาบอกว่าบางทีถ้ามันเกิดการการ์ดรั่วขึ้นมาจริง
มันจะเกิดฟองอากาศในเขาเรียกอะไรสายอ่อนนำการ์ด

แล้วพอถ้าไฟไหม้แล้วมันปิดไม่ได้จริง
ต้องใช้ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง

ไม่ได้คือไฟบางชนิดที่มันเกิดจากก๊าซหรือสารเคมี

คุณผู้ชมฟังเสียงป้าภัยรัฐบุญสุวรรณอายุหกสิบสามปี

ก็พอดีจะเปลี่ยนถังค่ะ
กำลังไปไปเปลี่ยนกำลังจะหมุนไอ้ตัววาวออกใช่ไหมคะ

แล้วมันก็ลุกเป็นไฟขึ้นมาเลย
คือคือว่าเราถอดแล้วถอดออกเลยใช่ไหมถอด จ้า
จ้าเปลี่ยนเอง
ตกใจก็วิ่งไปเอาน้ำมาดับอะค่ะ
ค่ะพอดีพอดีน้ำมีน้ำใส่กระมังอยู่เนี่ย

พอดีลูกชายมาแล้วลูกชายเอาผ้าตบตบไง

เออเวลาเราไปทำงานบริษัทเนี่ย
คือเขาก็จะมีอบรมเรื่องของการ
ดับไฟใช่วิธีการทีนี้ลูกชายของคุณป้า
แกก็เคยอบรมแกก็มีความรู้เบื้องต้นจากโรงงานมาบ้าง
ในการป้องกันเหตุแก๊สรั่ว
แกก็เลยตั้งสติแล้วก็ไปปิดวาวที่หัวแก๊ส
พอไฟดับสนิทไปตรวจสอบ
พบว่าแม่ได้มีการเปลี่ยนถังแก๊สเอง
แล้วก็หมุนวาวสายแก๊สไม่สนิทใช่
แล้วพอเปิดวาวแก๊สก็เลยทำให้แก๊สรั่วออกมา
ไฟมันก็เลยติดผลึบแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้น
คุณจุธารัฐย้ำอีกทีได้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่า
ไฟจากแก๊สแบบนี้เราควรเอาน้ำไปดับไหมหรือยังไง
ไม่ควรค่ะต้องใช้ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าอยู่กับไฟกับฟืนกับไฟแบบนี้
ถังดับเพลิงเอาไว้ใกล้ตัวแล้วเอาให้ถูกประเภทด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าใช้น้ำดับแบบนี้ไม่ดับอะค่ะ
ไม่มีทางนี่แหละค่ะเป็นคำตอบว่า
ทำไมป้าแกสาดน้ำไปสาดน้ำไปสาดน้ำไปไฟมันถึงไม่ดับ
คุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวข้อเท็จจริงแล้ว
ก็อยากให้เป็นความรู้เสริมไปด้วยนะคะ
ฟืนไฟนี่มันต้องระวังอันตรายจริงนะคะ